ยังไงพลอย จะตบมือเชียร์เหรอ?
จะตบมือนึกว่าแม่จะร้อง ไม่ใช่คืออย่างนี้
เราต้องอิน เราต้องอินในบทบาท
เพราะว่าถึงเวลาที่พี่แจ๊กรีนต้องไปปะทะกับลูกทุ่งสาวพราวเสน่ห

ล่าสุดเธอยิ้มแก้มปลีเลยค่ะเพลงเธอคาเฟอีนไง
คว้ารางวัลลูกทุ่งยอดเยี่ยมแห่งปีแฮปปี้มีความสุขมาก
หญิงลีเปิดใจกับหญิงแจ๊คว่า
ความรู้สึกตอนนี้เหมือนถูกรางวัลที่หนึ่งรอบ
เพราะหญิงลีก็ไม่คิดไม่ฝันนะคะว่าเพลงคาเฟอีนนะคะ
จะดังเหมือนตอนแบบว่าเพลงขอใจเธอแลกเบอร์โทรเมื่อสิบปีที่แล้วค่ะ
ตอนนี้นะคะหญิงลีก็มีความสุขมากงานเพลงก็ดี
ธุรกิจรีสอร์ทที่บ้านเกิดบุรีรำก็เลิศค่ะ
ส่วนงานแสดงนั้นหลายคนคิดถึงค่ะ
เธอบอกว่าบ่มีเวลาเลยมันยุ่งอีหลี
ปีกรเคยเล่นอยู่เนี่ยค่ะติดตามใครเคยติดตามนะคะ
นี่เลยทายาทพันธุ์ข้าวเหนียว ตอนนั้นเป็นนาง ร้ายแบบ ร้ายมาก เนี่ยร้าย มาก
จิกตาใส่พี่ตายอรไทยตลอดเลยค่ะ
ว่าแล้วนะคะพี่แจ๊กรีนก็เลยลองให้หญิงลีรื้อฟื้นวิชาการแสดงค่ะ
แต่ลองเปลี่ยนจากนางร้ายถ้าหญิงลีเป็นนางเอกได้ไหม
เดี๋ยวให้ดูนะคะว่าอาการมันเป็นยังไง
พี่แจ๊คหญิงแจ๊คจะรับมือได้หรือเปล่า
หญิงลีจะสลัดคราบนางร้ายได้หรือไม่
ให้กองไทย มีมาหลายเรื่อง ดิฉันเล่นดาราบ่เป็น ดิฉันเล่นละครบ่เป็น คุณเบิงสายตาดิฉัน แต่มีติดต่อมาอยู่บ่คะ ให้เจ้าเป็นแบบนางเอกผู้แสนหวาน

สำหรับน้องลี่นะจ๊ะมื้อนี้รับบทเป็นนางเอกผู้แสนหวาน
เพราะว่าฉันมาจากความจน ความจนนำพาให้ฉันมาถึงจุดนี้

หวานค่ะ ฉันเป็นนางเอกหมอลำได้บอเป็นนางเอกหมอลำได้บอ

ขออนุญาตคือความน่ารักของหญิงลีคือตอนสัมภาษณ์ก็ว่าน่ารักแล้ว

แล้วพอทีมงานใส่เอฟเฟคตรงใบไม้ปลิวมา

คือหญิงลีเขาเป็นคนแบบว่าตลกอยู่แล้ว
เอิ๊กอาร์กอยู่แล้วเจอกับแจ๊กกะลีนเข้าเอิ๊กอาร์กเข้าไปใหญ่เลย ใช่นะคะ